เข้ามาแล้วมันแบบกระแทกใจเรา
ว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะแบบเล่นมันแบบสุดหัวใจ
ที่ผ่านมามันก็มีความยากลำบากตรงนี้ที่เราเจอ
รู้สึกว่าแบบเอ๊ะหรือเราไม่เหมาะกับอาชีพนี้แล้ว
ผมพูด
แล้วมันทำให้ผม realize ว่าแบบเฮ้ยเรารักการเป็นนักแสดง
แล้วเรารู้สึกว่าแบบนี่คือการแสดงแบบที่เราอยากทำ
ครั้งแรกที่อ่านบทเลยอะคือผมรู้สึกว่าแบบ

เรารู้สึกว่ามันเป็นประเด็นที่เราไม่ค่อยได้เห็นในหนังไทย
การที่ผมได้รับบทสอน
เหมือนเราได้ลงไปสัมผัสชีวิตของคนที่ไม่ได้มีทางเลือก
ซึ่งผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเห็นมิติของความเป็นคน
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่การแสดง
มันคือการแบกความรู้สึกของเขาอยู่ในตัวเรา
มันทำให้เราเห็นว่าโครงสร้างของสังคมที่มันไม่เป็นธรรม
มันส่งผลยังไงต่อมุมมองที่คนอื่นมีต่อสังคมด้วย

และเห็นความยากลำบากของการเป็นคนไม่มีสัญชาติ

แล้วก็ด้วยการที่เป็นผู้ลี้ภัยมา
เพราะฉะนั้นการทำงานอย่างถูกกฎหมายอะมันเป็นไปได้ยาก
ซึ่งในความเป็นจริงคนไทยใหญ่ส่วนใหญ่ครับที่เขาลี้ภัยมา

แต่ถามว่าเขารู้ไหมว่าเขามีสิทธิ์เลือกมากกว่านี้ไหมอะ

เพราะเขาไม่ได้รู้ว่าเขาแบบมีสิทธิ์
ผมว่าจุดที่ผมเชื่อมโยงกับสอนมาก ๆ เลยคือ
ต่อให้โลกมันจะทำร้ายเราขนาดไหนอะครับ

เราพยายามเป็นคนจิตใจดีกับคนอื่นเสมอ
แล้วผมคิดว่าบางทีมันก็กลายเป็นความใสซื่อบริสุทธิ์เกินไป
ที่ทำให้เราถูกทำลายจากโลก
รวมไปถึงผมว่าต่อให้ผมกับสอนจะไม่ได้อยู่ใน status เดียวกัน

มันก็นำพามาสู่ชีวิตที่บางอย่างเราเลือกไม่ได้เหมือนกันว่ะ
ด้วยสภาพแวดล้อมระบบบางอย่าง
มันกดให้เราต้องยอมรับสิ่งที่เราไม่ได้อยากจะยอมรับ

สุดท้ายมันก็โลกโยนอะไรมาก็ก็รับมันไว้ แล้วก็อยู่กับมัน

แต่ว่าอย่างน้อยในฐานะนักแสดงและทีมงานที่ทำหนังเรื่องเนี้ย
เราอยาก document ให้เห็นว่าคนกลุ่มนี้มีอยู่จริง

อันนี้จะเป็นโบนัสที่ผมรู้สึกว่า
ถ้ามันเกิดขึ้นหลังจากที่คนดูหนังอะ
มันจะเป็นสิ่งที่เรารู้สึกขอบคุณขอบคุณขึ้นไปอีกครับ